และจะเกิดอะไรขึ้นเมื่อน้องหมาจอมหัวร้อนตัวนี้
อยากจะมีเรื่องแต่โดนสิ่งนี้ห้ามเอาไว้

เฮ้ยเฮ้ยนายอย่าดึงเรา
นายอย่าดึงเราบอกว่าอย่าดึงไง
เอานายไม่ได้ดึงเหรอเราทำตัวเอง
คือมาอย่างร้อนมาอย่างตัวใหญ่
มาเลยมาเดินมาผ่านหน้าบ้านใช่ไหม
เอาเลยอย่ามาผ่านหน้าบ้านฉันฉันไม่ชอบ

ค่ะ ไม่ใช่ใครด้วยนะ
แล้วทำไมอยู่ดีก็มองไม่ค่อยเห็น

คือเสื้อนี้เป็นอุปสรรคมากเลยนะ

แล้วหมาหมาหรือแมวแมวตัวข้างนอกใช่ไหมหมา
เหมือนกันใช่ไหมมองมองแบบอะเอาไง

แล้วสักพักมองไม่เห็นจริงแล้วออกไม่ได้อีกเลย

โทรแจ้งเจ้าหน้าที่กู้ภัยอยู่ ล้อเล่นค่ะคุณจริงก็เป็นเรื่องน่ารักที่เอามาฝาก